คุณผู้ชมครับตอนนี้ญาติของคุณเบิร์ตรัติภูมิพิมพ์ใจใส
ยังคงติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับแล้วก็เชื่อว่า
น่าจะมีบางอย่างอยู่เบื้องหลังเรียกว่าใบสั่งตายหรือเปล่า
มีการตั้งข้อสังเกตแบบนั้นนะครับจากสภาพศพที่เจอ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะไปคุยกันกับญาติของคุณเบิร์ต
เป็นน้องชายครับคือคุณบาสรัตนชัยพิมพ์ใจใส
เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ในสายกับชัดข่าวเที่ยงครับ
คุณบาสสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ
กับการสูญเสียพี่ชายในครั้งนี้นะครับ ครับ ครับเบื้องต้นทางครอบครัวจะดำเนินการ
เรื่องของคุณศพของคุณเบิร์ตต่อไปอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้พ่อเขายังไปคุยกับทางตำรวจอยู่ฮะ
ยังยังไม่ทราบว่าจะดำเนินการไงต่อครับ ครับ และในเบื้องต้นทางญาติเองมีความคิดเห็น
หรือว่ายังคงติดใจเรื่องของสาเหตุของการเสียชีวิตของคุณเบิร์ตเนี่ยเราเรามีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างบอกว่า
คุณเบิร์ตเองมีการเสพยาเกินขนาดตรงนี้ทางครอบครัวยืนยันไหมครับว่าคุณเบิร์ตมี
มีประวัติเรื่องของการเสพยามาก่อนบ้างหรือเปล่าฮะ ผมยังยืนยันครับว่าเรื่องยานั้นเขาไม่
ไม่เกี่ยวแน่นอน ค่ะ ยืนยันว่าคุณเบิร์ตไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ครับผมใช่ครับ แล้ว ในเรื่องของศพนั้นผมก็ ยัง คิดว่าน่าจะ
ถูกโดนทำร้ายมากกว่าเสพยาจนเสียชีวิตครับ ครับต้องขออนุญาตถามคุณ
สภาพของคุณเบิร์ตเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็มีบาดแผลตามตัว
รอให้ทางตำรวจเขาประสานงานกันอีกทีหนึ่ง

จากที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า
คุณเบิร์ตเสียชีวิตด้วยโรคปกติทั่วไป
รวมถึงข้อมูลที่บอกว่าคุณเบิร์ตเองก็จะมีการพกยาปฏิชีวนะ
คุณเบิร์ตมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
คุณเบิร์ตเขาพี่ผมเนี่ยเขา

เขาจะพกชอบพกยาพวกดีคอเจนอะไรประมาณพวกเนี้ย
พวกยา แก้แพ้ยาพวก อ่าประมาณประมาณพวกเนี้ยก็จะพกไว้ตลอด อ๋ อ
เขาชอบจามบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคัดจมูกอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมีโรคอะไรที่อันตรายถึงขั้นชีวิตบ้างไหมคะ

ได้ได้สอบถามทางโรงพยาบาลไหมครับว่ากู้ภัยที่มาส่งมีการแจ้งเหตุ
ว่าไปพบคุณเบิร์ตสภาพไหนที่ไหนอย่างไร
ถึงถึงต้องนำมาส่งที่โรงพยาบาลอาการที่ไปพบวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างฮะ

ก็ว่าเดี๋ยวจะรอปรึกษากับทางญาติก่อนครับว่าจะยังไงต่อกันครับ
ตอนนี้ครอบครัวทุกคนได้เดินทางไปไปดูร่างคุณเบิร์ตที่โรงพยาบาลแล้วใช่ไหมครับ

ครับแล้วแล้วทางคดีเองตอนนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณบาส
ก็ทีนี้อยากให้มีการตรวจสอบที่มาของศพอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็ตรวจสอบการพบเจอที่ไหนยังไงประมาณนี้ครับ

แน่นอนวันนี้ครอบครัวต้องต้องเสียใจแน่นอนกับการจากไปของคุณเบิร์ตนะฮะ
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจของคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และคุณบาสเองตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับครับผม
ก็ยังฮะยังก็ยัง
นึกทีไรก็น้ำตาไหลใจมันสั่น

คุณบาสคะ อยู่ด้วยกันมาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอย่างนี้

แต่ว่าตอนที่ไปดูร่างเนี่ยก็ไม่ได้มีมีมีมีเอกสารหรือว่ามีสิ่งของอะไร ที่อยู่กับคุณเบิร์ตไหมคะตอนที่ไปไปดูร่างที่โรงพยาบาล

อันนี้ไม่ทราบครับไม่ได้แค่วางไว้ผมไม่ได้ดูอะไรไม่มีสติที่จะดูอะไรเลยเห็นนั้นก็แทบจะช็อก

เบื้องต้นคงต้องเร่งรัดเรื่องของคดีต่อไปเพราะว่าแน่นอนนะฮะสาเหตุการเสียชีวิตยังคงไม่ชัดเจนนะครับ

เราจะติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ